เราเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาเก้าสิบวัน

เขามีกรอบขอบเขต
ในการบริหารราชการแผ่นดินอยู่แค่แค่ไหน

ประเทศต้องมีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง
จุดยืนของเราจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์

เราจะไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมือง

อันนี้เราไม่สนับสนุนร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง อืม

นายกรัฐมนตรีแต่การโหวตให้

ร่วมรัฐบาล เราพร้อมทำหน้า อ่า

อันนี้คือสิ่งที่คุยกันมาตลอด
ตั้งแต่ตั้งแต่เสร็จศึกเลือกตั้งเหรอ

แบบนี้นะ ยี่สิบเอ็ดจาก ถูกต้องครับ
ยี่สิบห้า ถูกต้องเราเราคุยภาพ

ในสสยี่สิบห้าคนเนี่ยต้องยอมรับว่า
มีผู้อาวุโสบุคคลเก่าแก่ของพรรคประชา
ธิปัตย์อยู่ด้วยอ่าหนึ่งแน่นอนคือคุณชวน

นี้ก่อนยี่สิบเอ็ดสิงหาคมก่อนวันโหวตนาย
กยี่สิบสองสิงหาคม วันนั้นเรียกประ

ชุมสสพักอยู่แล้ว ครับ
พิจารณาวาระในการประชุมสภา

ตรีมันมีการร่วมประชุมร่วมของรัฐสภา
สวสสเราก็มา

ในที่ประชุมมีเพื่อนสมาชิก
จากอีสานและภาคเหนือบอกว่า
โหวตเห็นชอบเถอะเพราะคนเหนืออีสาน

มีทั้งบอกให้เห็นชอบมีทั้ง
ไม่เห็นชอบมีทั้งงดออกเสียง

ให้เห็นชอบ โดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรจากสกลนครและอุบลราชธานี
ลุกขึ้นอภิปรายในที่ประชุมบอกว่า
พี่น้องประชาชนชาวอีสานบอกว่าควรจะมีรัฐบาล อืม

ปากท้องให้ได้และมีรัฐบาลโดยเร็ว

เราเคยงดออกเสียงมาสมัยก้าวไกล

ก็ไม่มีมติภักดิ์นะครับ
ตอนนั้นผมจำได้ว่า

ท่านหัวหน้าจุลินลักษณะวิสิทธิลุกขึ้นบอกว่า

เพราะว่าทราบดีกันอยู่ว่า

มีกลุ่มที่บอกว่าควรจะเห็นชอบ

โดยเฉพาะสสประชาธิบัติในส่วนของภาคอีสาน ครับ

มีฝั่งที่บอกว่างดออกเสียงดีไหม

เพราะก่อนหน้านี้ก็ลงมติงดออกเสียงเอาไว้

ในส่วนของตัวท่านเนี่ย ขอไม่เห็นชอบ

ก็ ท่านลุกขึ้นมาท่านขออนุญาตสงวนสิทธิ์

อันนี้ในที่ประชุมท่านก็ขออนุญาตเดินออกจากห้องประชุมครับ

เมื่อวานนี้ท่านให้สัมภาษณ์บอกท่านต้องรีบไปงานศพ

มันก็เลยมีอยู่สามทาง
พอหลังจากนั้นก็มีคนเสนอให้เป็นมติ
ท่านจุลินบอกว่าไม่ไม่ต้องโหวตเป็นมติ
รักษาการหัวหน้าพักบอกว่าเราไม่ต้องถึงขั้นลงมติกันหรอกไม่ต้องโหวตกันหรอก
ถูกต้องครับทราบดีอยู่ว่าเสียงส่วนใหญ่เป็นอย่างไร
ตอนนั้นคุณชายชนะได้ได้พูดคุยหรือแสดงความเห็นไหมครับ
ว่าส่วนตัวแล้วอยากให้มันลงมติทางไหน

เรายังมานั่งถกเถียงกันอีกว่าเราเป็น

เอาแล้วออกจากห้องประชุมมาแล้ว ไม่ต้องลงมติหรอก
น่าจะรู้กันอยู่ว่ามติมันควรจะออกมาเป็นยังไง
อันนี้ในความหมายหัวหน้าพักคุณชัยชนะเข้าใจไหม?
ว่าแล้วเราควรจะไปโหวตยังไง
ก็เดิมทีเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า อ่า
เรากับเพื่อนสมาชิกเราบอกว่าเราจะรอไปฟัง
ไม่ว่าการที่คุณชุวิตออกมาพูดก็ดีหรือใครออกมาพูดก็ดีเนี่ย

หลังจากที่เราได้ฟังการอภิปรายในสภาครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็มาประชุมอีกครั้งหนึ่งตอนบ่ายสองโมงครึ่ง
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาไม่มีมติ

แต่มีสอสอท่านหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าที่ประชุมมีมติเรื่องงดออกเสียง
ก็มาจากท่านหัวหน้าพักบอกว่า เป็นที่เข้าใจกันว่าวันนั้นในที่ประชุมเนี่ยเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยงดออกเสียง
ผมขอฟังเสียงที่ที่ท่านให้สัมภาษณ์เอาไว้ได้ไหมสอสอผู้หญิงท่านนั้น
ผมจำได้ครับไม่ต้องเปิดครับผมจำได้ท่านสุริชาครับ
ท่านมาแถลงข่าวว่าเป็นมติงดออกเสียงจำได้ครับ

คือวันนั้นในที่ประชุมสัมภาษณ์กันนะครับ เราสัมภาษณ์เราเราตกลงกันในที่ประชุมกันว่า โอเคเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยให้งดออกเสียง เออเออ ครับ
อันนี้เป็นข้อตกลงอันนี้ที่ประชุมครับ

ครับผมชัดเจนว่าเรามีความเห็นตรงกันว่างดออกเสียง แต่ไม่ใช่
รุ่งขึ้นที่เข้ารัฐสภาไปโหวตนายกก็ควรจะลงมติงดออกเสียงไหม
ก็เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไป ฟังคำพิปรายอีกครั้งหนึ่งเราก็ไปหาลืออีกครั้งหนึ่งครับในกลุ่มเพื่อนทั้งหมดเนี่ยครับ
ก็คือพอออกจากวงประชุมก็ไปหารือกันอีกรอบนึงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปฟังก่อนดีกว่า

คุณชวน ให้สัมภาษณ์บอกว่า ตอนที่คุยกันในที่ประชุมเนี่ย มีสสบางคนบอกอยากเป็นรัฐบาล
ไม่มีครับ ผมยืนยันว่าไม่มีใครพูดครับ

ไม่มีผมยืนยันเลยครับไม่มีใครพูดครับ

ไม่มีใครพูดว่าใครอยากเป็นรัฐบาลเลยครับ ไม่มีครับ อืม

เพราะว่าทุกคนก็กลับไปถามประชาชนในพื้นที่
ครับว่าจะโหวตยังไงมีความคิดเห็นอย่างไรอะไรอย่างนี้ครับ
นี่ผมดูจาก บทสัมภาษณ์เลยนะ
ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะอ้างอิงกันผิดนะฮะ
คุณชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ท่านบอกว่า มีบางคนเนี่ยพูดในที่ประชุมว่าอยากเป็นรัฐบาล
แต่ท่านก็บอกเรื่องนี้ก็ไม่เป็นประเด็นหรอกเพียงแต่ว่ามีคนพูด

ก็ไม่มีครับผมยืนยันได้ครับผมอยู่จนจบที่ประชุมครับ
อ่าทีนี้หลังจากประชุมวันนั้นเสร็จออกไปคุยกันต่อว่าเดี๋ยวเราไปฟังก่อนดีกว่า
ก็หลังจากที่ประชุมปกติทุกครั้งอยู่แล้วเราประชุมสอสอเสร็จ
แล้วก็ไปนั่งทานข้าวอะไรด้วยกันต่อแล้วก็แลกเปลี่ยนกันว่าสถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์ประเทศเป็นไงบ้างก็แลกเปลี่ยนปกติครับผม
ตอนนั้นในใจคุณชัยชนะส่วนตัวคิดว่าอยากจะลงแบบไหนไหม เราเราคิดไว้ในใจหรือยัง
ณขณะนั้นผมยังคิดว่างดออกเสียงเลยครับ

ครับครับผมแต่ว่าพอเราไปฟังวันรุ่งขึ้น
และน่าจะมีการอภิปรายกันมีข้อมูลอะไรเยอะแยะนะครับ

เราฟังข้อมูลแล้วมันไม่มีน้ำหนัก
เราก็หาลือร่วมกันว่าถ้าไม่มีน้ำหนักเนี่ยเราต้องการให้ประเทศเดินไปข้างหน้า
และตกลงกันว่าการโหวตเห็นด้วยเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเนี่ย
และเราไม่ได้มีเงื่อนไขว่าต้องร่วมรัฐบาล

อันนี้เราก็หาลือร่วมกันสุดท้าย
เราก็ตกลงว่าอย่างนั้นเราไปโหวตเป็นคนท้ายสุด

กี่คนฮะที่ว่าหารือร่วมกันสสของประชาธิปัตย์ตอนนั้น

เพราะอีกคนนึงมีป่วยเข้าแอดมิตไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้า ใช่ครับ ก็เท่าที่มาแถลงเมื่อวานนั่นแหละ นะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ